การทำลอยแก้วจะต้องคำนึงถึงการทำในสองส่วนคือส่วนแรกในการเตรียมวัตถุดิบที่เป็นผลไม้
ซึ่งจะนิยมเลือกผลไม้ตามฤดูกาลที่มีรสอมเปรี้ยวอมหวานหรือบางฤดูกาลก็อาจจะใช้ผลไม้รสหวานที่มีเนื้อแน่นสด
อย่างลำไย ส่วนที่สองเป็นการเตรียมน้ำลอยแก้ว
จะต้องมีความพิถีพิถันในการปรุงรส โดยใช้น้ำลอยดอกมะลิมาปรุงรสชาติให้หวาน
ด้วยน้ำตาลทรายแดง และอาจจะตัดรสชาติให้เข้มขึ้นด้วยเกลือ
ก็จะได้น้ำลอยแก้วที่หอมหวานอร่อย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน